เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมต้องเปิดเผยไทม์ไลน์

เพราะว่าไทม์ไลน์พี่สุวนันนี่คือโค้ดนะคุณผู้ชมไม่ได้
เป็นอะไรเดี๋ยวให้ขึ้นให้ดูเลยว่าไทม์ไลน์สุวนันวันทำอะไร
บ้างช่วงนี้ปักเข้าให้นี่นะฮะงานระดับนางเอกนะชีวิตคุณแม่ควบคุมเด็กสองคนเรียนออนไลน์ ใช้คำว่าควบ
ค่ะเพราะว่าลูกสนนะคะ ขั้นตอนที่สองทำอะไรดีอยู่บ้านทำไงอะทำ
คิดเมนูกับข้าวมื้อต่อไปไอ้คิดว่าวันนี้มื้อเนี่ยจะกินอะไรก็ยากแล้ว

นอกจากนั้นก็มีสั่งอาหารข้างนอกทาน
ค่ะหันเลยหันมาบ่นลูกไปอาบน้ำ
ดาณดลอาบน้ำลูกอันนี้น่าจะยากอยู่

ยังไม่จบนะวันชีวิตแม่มาต่อค่ะ
ค่ะอันนี้ชอบมากเมาส์มอยกับเพื่อนในไลน์
นี่แหละเวลาเป็นส่วนตัว

ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เออได้อยู่ได้อยู่
ดูถ้าฝนไม่ตกก็ชวนเด็กออกไปเล่นบอร์ด

ถ้าฝนตกทำอะไรแม่ดูยูทูป

ชีวิตวันสิบข้อไทม์ไลน์ของคุณสุวนัน

นี่คือไทม์ไลน์ส่วนหนึ่งของคุณแม่กบเขา

วันสุวนันไปไหนนี่แหละค่ะอยู่บ้านค่ะ

คุณแม่ได้โพสต์เอาไว้กับชีวิตความเป็นมนุษย์แม่
พร้อมกับบอกด้วยว่าตอนนี้ดูซีรีส์โอป้าวินเซนโซทนาย

ใครมีเรื่องใหม่แนะนำแม่ทีจ้า
ชาวเน็ตก็เข้ามาแนะนำซีรีส์สารพัดสารเพกันยกใหญ่เลยนะคะ
จากนี้หลายคนที่อยู่ในบทบาทของคุณแม่ก็เข้ามาบอกอีกด้วยว่า
ไทม์ไลน์แม่กบเนี่ยเอาจริงหัวอกเดียวกัน
ตบเข่าดังฉาดเลยอยากมาอยู่บ้านเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นสีสันคลายเครียดกันของคุณแม่กบนะคุณผู้ชมนะ
ใครใจตรงกันกับแม่กบก็ใจดีก็ไปแนะนำซีรีส์เกาหลีให้แม่เขาหน่อยนะ

โดยเฉพาะข้ออะไรรู้ไหมข้อสามที่บอกว่าให้ลูกไปอาบน้ำได้แล้ว
อันนี้น่าจะเกือบหมดวันแล้ว
อันนั้นยากสุดนะคะก็เป็นประสบการณ์ของคุณแม่นะคะ
ในช่วงยุคโควิดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ